ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกจ้างอายุประมาณห้าสิบสองปี
ทวงเงินค่าแรงจากนายจ้างสี่ร้อยบาท

แต่สิ่งที่นายจ้างทำคือไปข่มขืนเธอ
เธอก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก
จุดเกิดเหตุก็คือสพห้วยราชที่บุรีรำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยออกมาร้องสื่อแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงที่ถูกกระทำนามสมมุติชื่อว่านางหนุ่ยนะคะ
อายุห้าสิบสองปีไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักห้วยราชที่บุรีรำ
แจ้งความคือ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา
โดยกล่าวหาว่านายเพิ่มเนี่ย เป็นนายจ้างของเธออายุ เจ็ดสิบหก ปีข่มขืนเธอภายในบ้านค่ะ
คือก่อนหน้านี้นางหนุ่ยเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะคะแต่ว่ากลับถูกนายเพิ่มเนี่ยกล่าวหากล่าวหากลับว่าเธอเนี่ยไปลักทรัพย์ภายในบ้านนายเพิ่ม
ทำให้นางหนุ่ยรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงไปตรวจร่างกายส่วนคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะเราก็ไปสอบถามนะคะ
เธอตัดสินใจไปตรวจร่างกายไปตรวจร่างกายเพื่อยืนยันว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
แล้วเอาใบนี้ไปแจ้งความกลับไปที่โรงพักไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่ง
นางหนุ่ยเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
ในเพิ่มเนี่ยจ้างให้ไปเกี่ยวย่าในนาข้าวก็ตอนแรกเนี่ยตกลงค่าจ้าง
ขั้นต่ำนั่นแหละค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท
เธอไปทำได้สองวันก็เป็นเงินหกร้อยบาทถูกไหม
แต่นายเพิ่มจ่ายมาแค่ส่วนหนึ่งคือสองร้อยบาท
เพราะฉะนั้นมีเงินคงค้างอยู่สี่ร้อยบาท
ผ่านไปแล้วหลายวันค่ะนายเพิ่มก็ยังไม่จ่ายสักที
ตัดสินใจวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ทวงเงินที่บ้านนายเพิ่ม
พอไปถึงที่บ้านนายเพิ่มบอกว่าให้เข้ามาก่อน
เข้ามารับเงินในบ้านคือตอนนั้นเนี่ยเมียไม่อยู่ไง

จากนั้นนายเพิ่มเนี่ยเอาล่ะอันนี้นางหนุ่ยเล่าแบบนี้นะคะ
นายเพิ่มนายจ้างก็ปิดประตูบ้าน
แล้วก็ขอมีเพศสัมพันธ์ทันที

แต่ถูกนายเพิ่มเนี่ย จิกหัว
บังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
พร้อมกับเอามือซ้ายล็อกคอไม่ให้ดิ้น
ส่วนมือขวาก็ถอดกางเกงของเธอ
แล้วก็ล้วงไปที่อวัยวเพศ
พยายามดิ้นสุดแรงแต่ทานกำลังไม่ไหวจริง

ก็เลยคิดในใจตอนนั้นออกอุบายว่า

เธอบอกกับนายเพิ่มแบบนั้นนะคะ
เดี๋ยวจะไปเอาถุงยางอนามัยมาก่อน
นายเพิ่มก็เลยตัดสินใจยอมปล่อยตัว
หลังจากนั้นเธอฉวยจังหวะนี้แหละค่ะ
วิ่งหนีออกมาจากบ้านอะคุณผู้ชมไปฟังเสียงผู้เสียหายเล่ากันหน่อยนะคะ มึงอย่าร้องนะถ้ามึงร้องกูฆ่ามึงนะ มึงอย่าร้องนะมึงกูจะฆ่ามึงนะ ฉันก็กลัวตายพอตอนนี้ฉันฉันก็กลัวตายแบบ
ก็ไม่กล้าร้อง พอเขาจะทำแต่เอามือล้วงไปแล้ว ล้วงไปแล้วฉันก็เลยว่าพี่อย่าเพิ่งทำฉันนะฉันเป็นโรคนี้เดี๋ยวฉันมีถุงยางเดี๋ยวจะเอาถุงยางเขาก็เลยเผลอตรงนี้ฉันก็เลยรอตัววิ่งรอบบ้านเขาจ้ะรอบ รอบรั้วบ้านเขาหาหาทางออกเกือบสองชั่วโมงกว่าจะหาทางออกได้ เพราะเขารั้วบ้านเขามีรั้ว รั้วทั้งหมด ว่าฉันวิ่งเขาก็วิ่งตามฉันก็วิ่งสุกหัวซุนตามวิ่ง
แกก็วิ่งตาม เออนางหนุ่ยบอกต่อนะคะว่าตอนนี้แม้ว่าเวลาเนี่ยจะผ่านไปหลายวันแล้ว
แต่ว่ายังคงภาวะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเมียของนายเพิ่มเนี่ยคมคู่บอกว่า
หากยังไม่หยุดร้องทุกข์จะไปแจ้งความฐานลักทรัพย์
ที่เข้ามาในบ้านของสามีของเธอ
นางหนุ่ยก็เลยบอกว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยมาร้องสื่อแบบนี้
ล่าสุดเรื่องนี้กำลังอยู่ระหว่างการเจรจา
ของผู้นำหมู่บ้านทั้งสองฝ่าย
และยังไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ ค่ะ